ใจแล้วก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
อายุแค่สิบสามเองพี่ปุ้ยพี่เบิร์ดคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
เฮ้ยอยากได้เงิน สองหมื่นห้าพัน ไหมแลกกับการถ่ายรูปโป๊เปลือยไปให้
เธอก็เอ๊ะเอายังไงดีนะแต่เงินก็ล่อตาล่อใจอยู่นะ
เธอก็ลองดูถ่ายส่งไปให้ พอจะรับเงินเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
อีกฝั่งเล่นแง่ครับบอกต้องเสียภาษีด้วยนะ

เออนั่นน่ะสิเธอก็งงแต่ว่าก็อยากได้สองหมื่นห้านะ
แต่ต้องเสียภาษีเธอก็เลยไปยืมเงินคนอื่นมา
สุดท้ายโดนเชิดเงินไปหมดเลย
นี่แหละครับเด็กหญิงอายุสิบสามปีคนนี้
ก็ไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับคุณพ่อคุณแม่
ทำยังไงล่ะตัดสินใจขอความช่วยเหลือ
ไปทางแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตแล้วก็สื่อมวลชน
เธอเล่าไปน้ำตาก็ไหลไปว่า
ก่อนหน้านี้คนใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าสุนิสาโจมปัญญาทักมาหาเธอ
ถามว่าเธอสนใจถ่ายรูปวิวไหมรูปวิวโป๊เปลือยเนี่ย

เธอก็บอกเออหนูยังอายุไม่ถึงสิบแปดปีเลยนะคะ
ฝั่งสุนิสาโจมปัญญาบอกไม่เป็นไร
งานนี้ทำได้ตั้งแต่สิบปีขึ้นไป
แล้วก็ยืนยันกับเธอด้วยว่าค่าจ้างเนี่ยได้จริงนะสองหมื่นห้า
เธอก็ตัดสินใจอ้าวรับงานนี้ก็ได้เงินมันเยอะนี่คุณผู้ชม
ต่อมา ยี่สิบเอ็ด เมษาครับ เธอก็ถ่ายรูปเปลือยของตัวเองเนี่ย
ส่งไปหนึ่งรูปก่อน แต่เธอมาคิดได้ภายหลังว่า
ไม่เอาแล้วอะไม่อยากทำแล้วเธอก็เลยขอยกเลิก
อีกฝ่ายไม่ยอมครับอีกฝ่ายขู่เลยบอก
จะเอารูปเธอเนี่ยไปประจานในโซเชียล เธอก็เลยต้องจำใจถ่ายไปต่ออีกแปดรูป
แล้วก็มีคลิปวิดีโอด้วยนะ หลังจากนั้นกลุ่มมิจฉาชีพบอกว่า
ถ้าอยากจะรับเงินค่าจ้างเนี่ยไอ้สองหมื่นห้าเนี่ยนะมันมีภาษีด้วย
น้องเนี่ยต้องจ่ายภาษีมาเจ็ดร้อยบาท แล้วก็บอกเลขบัญชีมาให้เสร็จสับเลย
แต่ทีนี้น้องเขาไม่มีเงินครับ จะไปขอพ่อขอแม่เดี๋ยวเกิดพ่อแม่ถามจะเอาเงินไปทำอะไร
ลูกก็ไม่กล้าบอกอีก น้องผู้หญิงคนนี้ก็เลยไม่ขอพ่อขอแม่ดีกว่า
ไปขอยืมจากเพื่อนสนิทเพื่อจะโอนไปให้ ตอนนั้นนี่เธอยอมรับเลยเธอเครียดเครียดมาก
กลัวรูปจะถูกเผยแพร่กลัวรูปจะหลุดไปแถมพ่อแม่เดี๋ยวรู้เข้าเนี่ยซวยเลย
เธอถึงขั้นเคยคิดจะกระโดดกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเลยครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆเธอห้ามเอาไว้ อืม
พี่เขาตกใจเลยนะเพราะไม่คิดว่าเด็กอายุเพียงแค่สิบสามปีคนนี้
จะโดนมิจฉาชีพสร้างอุบายพูดโน้มน้าวจิตใจแล้วก็เอาเงินจำนวน สองหมื่นห้าพัน มาหลอกล่อ
แล้วเด็กอายุแบบนี้ก็จิตใจอ่อนไหวด้วยครับ เดี๋ยวเช้าวันนี้ครับ ยี่สิบหก เมษาเนี่ย
เพื่อให้สืบสวนติดตามขบวนการเหล่านี้เพราะเกรงว่า ไอ้ไอ้กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ย
ไม่น่าจะหลอกน้องเขาแค่คนเดียวหรอกดีไม่ดีน่าจะทำเป็นขบวนการหลอกมาอีกหลายคนเลยนะ ค่ะ
จะบอกให้พ่อแม่ผู้ปกครองคอยดูโทรศัพท์มือถือลูกก็บางทีอาจจะลำบาก
แต่ถ้าน้องลูกหลานได้ฟังข่าวนี้หนูต้องระวังนะลูกนะ
ใช่ครับเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้